อีกหนึ่งเรื่องเป็นการแชร์คลิปกันบนโลกออนไลน์นะคะ
ชายขี่จักรยานยนต์แต่ขี่อยู่เนี่ย
ลักษณะของคอพับไปค่ะ
สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ

สังเกตเห็นไหมคะ นี่คือเขาขี่อยู่นะ
แต่คือคอพับไปแล้วรถยังเคลื่อนไปอยู่
ไม่ล้มด้วย ไม่ล้มด้วย แต่สุดท้ายแล้วหลังคลิปนี้คือเซ

อันนี้เหมือนเหมือนหมดสติเลยอะ

ก็เลยเป็นการทรงตัวยังพอได้อยู่
คลิปนี้เนี่ยถูกเผยแพร่โดยคุณวงวันประทุมทองนะคะ
ชายคนนี้ก็ขี่จักรยานยนต์อยู่นะคะแล้วก็
ศีรษะพับสายไปสายมาคล้ายกับคนหลับในค่ะ
ซึ่งคุณวงวันเนี่ยพยายามบีบแตรแล้ว อันนี้เป็นภาพแบบบันทึกจากในรถนะคะ

ก่อนที่ชายคนนี้เนี่ยสุดท้ายในคลิปก็คือชนเสียหลัก
ชนคนล้มบริเวณริมถนนด้วยในช่วงท้ายของคลิปนะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลตรวจสอบเรื่องนี้ต่อค่ะ
ได้รับการเปิดเผยจากคุณนพดลนะคะซึ่งก็เป็นผู้ที่อยู่ในช่วงจุดเกิดเหตุ
บอกว่าจริงคลิปนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
บริเวณถนนนิพัฒน์สงเคราะห์ช่วงหน้าโรงพยาบาลศิครินทร์หาดใหญ่

ผู้ขับขี่จักรยานยนต์ในคลิปเนี่ยเป็นชายอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
สุดท้ายหลังจากเหตุการณ์นี้คือชนเข้ากับสาวใหญ่นะคะวัย หกสิบ ปี
ซึ่งสาวใหญ่ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บมาก แต่ว่ายังสามารถลุกขึ้นมานั่งได้
แต่ตรวจสอบต่อ เอ๊ะ สรุปเกิดอะไรขึ้น ทำไมหลับในหรือ เกิดอะไร ขึ้น อืมทำไมคอ พับได้ ขนาดนั้น เอาอย่างงี้ดีกว่า
ใช่ค่ะไปสอบถามบิดาของผู้ขับขี่นะคะบอกว่าได้มาที่สถานที่เกิดเหตุ
แล้วก็บอกว่าลูกชายเนี่ยป่วยคือเป็นเกร็งกล้ามเนื้อกระทันหัน คือมีอาการนี้อยู่แล้ว
แต่ที่ผ่านมาไม่รุนแรงเท่าครั้งนี้ แต่โชคดีนะคะที่ครั้งนี้ก็ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรง ค่ะ
แล้วก็ได้รับผิดชอบคู่กรณีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือกล้ามเนื้อคอเกร็ง
แล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ ใช่ไม่รู้จะทำยังไงแต่ ว่าครั้งนี้รุนแรงนะคะ อ๋อควบคุมไม่ได้ ค่ะ
คือไม่ได้หมดสติไม่ได้หลับกล้าม เนื้อคอเกร็ง ใช่
ก็เลยพยายามจะประคองรถจักรยานยนต์ไปให้ได้เรื่อยๆขี่ไป ช้าๆช้าๆ อืม
แต่สุดท้ายก็ไม่ไหวก็ไปชนกับผู้หญิงอายุหกสิบปี
แล้วก็ภาพท้ายคลิปเนี่ยเห็นว่าพอชนแล้วก็มีพลเมืองดีที่ขับรถผ่านไปแถวนั้น

สักครู่เห็นจังหวะแรกที่คอเขาพับ
เห็นแขนยังขยับอยู่แปลว่าพยายามที่จะควบคุมรถแล้วล่ะ